ผู้ชมคะเมื่อวานนี้นะคะ สิบแปด มกราคมถือว่าเป็นการจากไปครบรอบ สี่ ปีของพระเอกหนุ่มผู้ล่วงลับคุณปอทฤษฎีนั่นเองนะคะอืมค่ะ
ซึ่งทางด้านคุณโบแวนด้า น้องมะลิ พร้อมด้วยแฟนคลับก็มาร่วมพิธีทำบุญกันอย่างอบอุ่น ที่วัดธรรมธีธาราม จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
โดยก่อนที่จะเริ่มพิธีสงฆ์แม่โบกับน้องมะลิก็ได้นำพวงมาลัยเข้าไปจุดธูปไหว้อัฐิของปอ
ซึ่งรอบเจดีย์ก็ได้มีการตกแต่งด้วยต้นปอแดงและดอกไม้ชนิดต่างๆอย่างสวยงามไปฟังความรู้สึกของแม่โบกันหน่อยค่ะ
แข็งขึ้นค่ะตอนนี้ก็ไม่ไม่น้ำตานี่จะไม่ได้เสียให้เขาแล้ว
ให้เขาแล้วนะวันนี้จะมีแต่รอยยิ้มให้กับเขา

ก็จะเป็นประโยคที่เขาถามทุกครั้ง
แม้กระทั่งรูปที่บ้านเขาก็จะถามอย่างนี้ค่ะ
ถึงแม้ว่าแม่โบเนี่ยจะบอกว่า

แต่มันก็มีเหตุการณ์ที่ทำเอาเธอน้ำตาตกเหมือนกันนะคุณผู้ชม

ภาพนี้เนี่ยนะเป็นวินาทีที่
แม่โบกอดปลอบน้องมะลิ
ที่กำลังร้องไห้โฮอยู่นะคะ

จริงภาพนี้เป็นภาพที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียล
เป็นภาพที่แม่โบเองก็โพสต์ลงในอินสตาแกรม
คือเป็นภาพที่น้องมะริเนี่ยร้องไห้โฮ

ที่แม่โบได้โพสต์ข้อความเอาไว้

ทำบุญพ่อปอสี่ปี
ปีนี้เป็นปีที่หนูโตพอจะรู้เรื่องราวทั้งหมดแล้ว
ซึ่งประโยคที่น้องพูดกับคุณแม่ก็คือ
แม่หนูไม่อยากให้พ่อตาย

โอ้โหเห็นภาพนี้พร้อมกับข้อความนี้ก็
สร้างความสะเทือนใจให้กับคนในงาน

และน้องมะลิกันเป็นจำนวนมากนะคะ

แต่วันนี้พอวันเวลาผ่านไป

พอที่จะรับรู้ได้ว่าคุณพ่อได้จากไป
ก็นี่แหละค่ะปล่อยโฮออกมาแบบนี้

ไปถึงบันเทิงไทยรัฐเองก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องมะลิ

เชื่อว่าน้องมะลิเนี่ยต้องเข้มแข็งแน่เลยตามแม่โบนะคะ